คุณผู้ชมคะที่จังหวัดบุรีรำมีเรื่องที่หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันช็อกมากเลย
เด็กอายุแค่ห้าขวบคือเด็กอนุบาลนะคะ
ถูกออกหมายเรียกข้อหาบุกรุกและทำลายทรัพย์สิน
ร่วมกับเด็กอนุบาลคนอื่นและเด็กประถมรวมแล้วแปดคน
หลายคนบอกว่าเฮ้ยนี่เรื่องจริงปะเนี่ย

เรียกมาถึงที่บ้านพ่อแม่ผู้ปกครองคือตกใจกันไปหมดเลยค่ะ
ว่าลูกฉันวัยห้าขวบไปบุกรุกบ้านใครเหรอ
แล้วไปทำลายทรัพย์สินบ้านใครหรือเปล่า
คือมีคนไปแจ้งความเด็กแปดคนนี้ว่า
เขาแอบเข้ามาในบ้านแล้วขโมยกินกล้วยน้ำว้า

ค้าขายไก่ป๊อปนะคะอยู่ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
เธอก็เรียกเด็กแปดคนนี้อายุตั้งแต่ห้าขวบถึงสิบสองขวบเนี่ย
เรียนอนุบาลถึงปฐมเลยนะมานั่งรวมกันแล้วเค้นถามว่า
เข้าห้องครัวมากินกล้วยน้ำว้าเธอไปหนึ่งหวีใช่ไหม
ทำลายทรัพย์สินหรือค้นในบ้านด้วยใช่ไหมแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วย
ฝั่งพ่อบอกว่าไปโรงพักเลยดีกว่าเธอบอกหยุดคุณหยุดเลย
คุณอย่ามาเข้าข้างลูกจนเกินไปบอกผมไม่ได้เข้าข้าง
ก็ให้เจ้าหน้าที่สอบสวนสิหรือไม่ก็เรียกผู้ใหญ่บ้านมาคุยสิ
คือเรื่องนี้ผู้ปกครองเขาบอกว่าคุณเค้นถามเด็กอายุแค่ห้าขวบ
ขวบเก้าขวบสิบสองขวบเอาเป็นเอาตายเหมือนเขาไปฆ่าใครมาแบบนี้เนี่ย
มันเกินไปหรือเปล่าทำไมไม่ให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการ
แล้วที่ช็อกไปกว่านั้นก็คือว่า สามสิบ พฤศจิกายนมีหมายเรียกมาถึงที่บ้านเด็กๆทั้ง แปด คน
ว่าเด็กถูกแจ้งความข้อหาร่วมกันบุกรุก
และร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ค่ะ
นี่ฟ้องแพ่งรวมกันกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน บาทด้วยนะ

สพประโคนชัยค่ะทุกคนตกใจกันมาก
ได้คุยกับแม่ของหนึ่งในน้องแปดคนนี้

แม่ก็ถามลูกแล้วว่าทำจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า
ลูกก็ยอมรับว่าเออก็เข้าไปกินกล้วยจริง

และจริงบ้านหลังนี้คือไม่ใช่ไม่เคยเข้าไป

เพราะว่าพี่เจ้าของบ้านพี่แม่ค้าป้าแม่ค้าคนนี้
ก็เคยเรียกเด็กกลุ่มนี้ให้เข้าไปซื้อไก่ป๊อปที่เธอขาย

คืออย่างที่บอกว่าที่ฟ้องแพ่งเนี่ยคือถูกเรียกเงินค่าสินไหมค่ะ
คนละสามพันบาทแต่ลดให้เหลือคนละสองพันบาท

แต่อีกสี่คนทางบ้านไม่ยอมจ่ายเพราะน้องปฏิเสธว่าน้องไม่ได้ไปด้วย
แต่ที่ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาช็อกก็คือ
เด็กอายุเท่านี้คุณไม่ยอมเด็กเลยใช่ไหม

ไม่ยอมลดราวาสอกเลยเหรอกับการขโมยกินกล้วยน้ำว้าหนึ่งหวี
และเด็กอายุห้าขวบเจ็ดขวบเก้าขวบ
เขาบอกว่าถ้าเด็กทุกคนไม่จ่ายเงินเขาจะดำเนินคดีทั้งหมด

ได้คุยกับพ่อของน้องหนึ่งในแปดอีกคนนะคะลูกพ่ออายุเก้าขวบ
พ่อบอกเลยว่าไม่จ่ายเพราะลูกบอกชัดเจนว่าไม่ได้ไปด้วย
แล้ววันที่เค้นเด็กพ่อก็อยู่ในนั้นด้วยที่มีปากเสียงกันนั่นแหละ

คือเค้นเหมือนลูกผมไปฆ่าคนตายอะ

เขาร้องด้วยความกลัวนะ คือร้องไห้เลย ครับ ถ้าพูดถึงตำรวจพูดถึงโรงพัก

เขารู้สึกว่าพฤติกรรมของลูกผมน่ะ
รู้สึกว่าเขามีความกลัวเขามีอะไรเขาจะถามพ่อถามแม่
ก็คือพฤติกรรมเขาจะเปลี่ยนไป
ฟังความสองข้างแหละเนาะเราได้คุยกับต้องบอกว่าเป็นโจทย์แล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่าเธอฟ้องเนาะก็คือเนี่ยแม่ค้าขายไก่ป๊อปเจ้าของบ้านนะคะ

บอกว่าคือเธออยู่บ้านมาหกเดือน
ถูกกลั่นแกล้งมาโดยตลอดเห็นนี่ไหมคะ

ลื้อค้นบ้างล่ะโดนเอาไข่เน่ามาปลาบ้างล่ะ

พอถามเด็กถึงรู้ความจริง

ตอนแรกเขาเดินเข้ามาในบ้านเขาก็มาขอโทษแล้วเขาก็มาพูด
หนูก็เอกใจว่าเขาพูดแปลกหนูก็เลยถามว่า
เออทำไมถึงมีคนเข้ามาในบ้านพี่
มีใครเข้ามาทำอะไรบ้างเขาก็เริ่มสารภาพ

แจ้งความเพราะว่าเด็กเขาให้การมาอย่างนี้ค่ะ

ดำเนินต่อค่ะเพราะว่าเขาหาว่าหนูแจ้งความเท็จ

ก็คือว่ามีเด็กเขามาสารภาพชื่อนี้ชื่อนี้จริงๆ

เธอไปขอรายชื่อจากที่โรงเรียนเด็กด้วยนะ

เรื่องนี้ทนายเดชากิติวิทยานันต์บอกนะคะว่า
จริงผู้เสียหายสามารถดำเนินคดีกับเด็กได้นะ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบสาม แก้ไขใหม่

แต่ถ้าเด็กอายุยังไม่เกินสิบสองปีทำผิดเนี่ยไม่ต้องรับโทษ
แต่สิ่งสำคัญคือผู้เสียหายเนี่ยไม่

เพราะปกติเวลามีคดีอะไรเกิดขึ้นขนาดตำรวจจะสอบปากคำเด็กอะค่ะ

เพราะฉะนั้นเคสนี้คือต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
สหวิชาชีพในการสอบถามและพูดคุย
ส่วนเรื่องทางแพ่งก็ต้องไปเรียกร้องจากผู้ปกครองของเด็ก
ทีนี้จะเจรจากันได้หรือเปล่าก็ต้องไปคุยกันต่อไป